ตำรวจบอกว่าเจอแบบนี้เอามาเคลียร์กันสักหน่อยช่วงที่มันยังไม่ได้เกิดเหตุรุนแรมคุณผู้ชมค่ะ
ทำร้ายกันซะแล้ว ตำรวจบอกว่าเจอแบบนี้เอามาเคลียร์กันสักหน่อยอะโชคดีมันยังไม่ได้เกิดเหตุรุนแรงคุณผู้ชมคะแต่ตำรวจบอกโอ้ยถ้าจะมีขนาดนี้อะลงพื้นที่ไปดูหน่อย โหดจัง
ไปห้ามนะยายใจเย็นนางเมียนใจเย็น
เดี๋ยวเล่าเลยละกันนี่แหละค่ะหมาแมวเป็นเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พื้นที่นะคะอำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ
ตำรวจบอกไประงับเหตุกันสักหน่อยดูท่าจะวุ่นวายแล้วล่ะ
ยายคนนี้คือยายจันทร์อายุเจ็ดสิบสองปีเสื้อยืดสีเหลืองคนนั้นแหละค่ะ
ที่ตำรวจเข้าไปน่ะตบบ่าเออบอกใจเย็นยายใจเย็น
ทะเลาะกับเพื่อนบ้านอู้เถียงกันใหญ่เลย
นางเมียนนางเมียเป็นใครเป็นชาวกัมพูชา
ใส่เสื้อยีนแขนยาวคนนั้นแหละค่ะเนี่ยด่ากันอยู่นั่นน่ะ
หมาของนางเมียนไปขโมยอาหารแมวในบ้านของยาย
ยายบอกงี้แล้วเขาบอกว่าล่าสุด
ยายบอกนางเมียนขู่จะใช้มีดแทงฉันด้วยนะคุณตำรวจ
มาระงับเหตุหน่อยอ่านี่คือนางเมียนค่ะ
นางเมียเจ้าของหมาบอกแบบนี้อ้าวจริงยอมรับ
เลี้ยงหมาพันทางเอาไว้ตัวนึงนะเป็นตัวเมียชื่อปีใหม่
ยอมรับก็เลี้ยงแบบปล่อยไม่ได้ขังอะไรมันไว้สักเท่าไหร่
พอเลี้ยงไปเสร็จเออไอ้ปีใหม่มันชอบไปคาบอาหาร
แล้วก็ไปคาบสิ่งของต่างนานาจากบ้านคนอื่น
มาไว้ที่หน้าบ้านของตัวเอง
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าคู่กรณีที่มีปัญหาประจำเลย
ก็คือยายจันนี่แหละแล้วมีปากเสียงทะเลาะกันหลายครั้ง
เธอบอกว่าถึงขั้นที่เธอตัดปัญหาด้วยการ
งั้นเอาปีใหม่มันไปปล่อยในสวนผลไม้ของเพื่อนเลยก็แล้วกัน
เธอบอกเสียใจมากนะตอนเอาปีใหม่ไปปล่อยอะ
แต่ไม่วายเธอบอกว่ายายอันนี้ตามคำกล่าวอ้างเลยนะ
ยายยังมาหาเรื่องเธอเธอก็เลยด่ากลับไป
แต่เธอบอกว่าเธอไม่เคยข่มขู่หรือจะใช้มีดทำร้ายเลยนะคะ
ในขณะที่ยายจันยายจันว่าไงยายนางเมียเขาบอกแบบนี้
ยายบอกยายก็มีแมวอ้าวโอ้โหต่างคนต่างมีหมาและแมว
ยายบอกยายมีแมวสามตัว ยายก็ต้องเลี้ยงแมวของยายป่ะ
ยายโชว์ยายโชว์อุ้ยแมว แมวน่ารักด้วยนะเออแต่แมวมันไม่เกี่ยวหรอกกับเหตุการณ์เนี้ยเออ นี่
ยายบอกไอ้อาหารแมวอะยายจะวางไว้อย่างนั้นเอาไว้ที่หน้าบ้านไว้ให้แมวมันกิน
แต่หมาหมาของนางเมียนมันชอบมาคาบอาหารแมว
ขโมยไปกินไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแถมยังมากัดรองเท้าเละเทะไปหมด
เอางี้คุณผู้ชมฟังขวัญน่ะมันไม่สะใจเท่าฟังสองท่านนี้เขาพูดเองค่ะ บางครั้งมันไปคาบของคนอื่นเข้ามั่งแล้วเด็กมันภาษาหมาใช่ไหม
ได้ไปพูดคุยไปอะไรแล้วเนอะ ใช่ค่ะเขาไม่ยอมอะตีสี่มาเขาก็บ่นว่าหนูเดินมาจะทำงานเขาก็บ่นว่าหนู ใช่ตีสี่นั่งมาด่าบ่นหน้าบ้านเลยเดินหากระป๋องเมลเขาอะพี่ มาบ่นตีสี่เลยเหรอ ฝาดใส่กระกาไว้มันก็คาบมาอะไรเงี้ย
แล้วไม่ใช่ครั้งสองครั้งทั้งทั้งอาหารแมวทั้งรองเท้า

คุณก๊อฟคุณผู้ชมว่าคุณว่ามันจะให้มันจบยังไงเพราะมันไม่ใช่ครั้งแรก
อืม มันเป็นปัญหาเรื้อรังเอาตรงเรื่องเนี้ย
คือคือลองเลื่อนอาหารแมวเปลี่ยนที่ไหมส่วนน้องหมาเนี่ยก็ขังมานิดนึง
ค่อยปล่อยเป็นเวลา หรือว่ายายจะล็อกประตูบ้าน
ใช่ ไม่ได้เปิดให้ใครต่อใครเดินเข้าไปในบ้านได้ไหม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือถ้าพูดว่าจะไปบอกว่าเดี๋ยวหาใคร
คนใดคนหนึ่งหรือคนกลางตำรวจมาไกล่เกลี่ยตำรวจก็ไกล่เกลี่ยแล้วนะ
คุยกันแต่ละครั้งมันจบนะ
แต่ถามว่าพอหลังจากตำรวจไปอะวัน พรุ่งนี้แล้ววันต่อๆไปอะเหมือนเดิม
มันเกิดปัญหาอีกนะ คือด้วยความที่บ้านพอมันไม่มีรั้วรอบขอบชิดอะ
มันจะไปนั่งห้ามยังไงเอออย่าไปบ้านเขานะ
มันจะห้ามหมาห้ามแมวมันก็ห้ามยาก ไม่รู้เรื่องอะเนาะ
โดยเฉพาะแมวมันก็จะปีนป่ายหมามันก็จะออกไปตามที่มันอยากจะไปอะเนาะนะฮะ
ถ้าเกิดว่าเราจะเลี้ยงคุณผู้ชมก็คงจะพูดคำเดิมว่าดูแลหมาแมวตัวเองให้ดี
รับผิดชอบมันต่อสังคมด้วยเพราะว่าเรารักคนอื่นอาจจะไม่รักเหมือนเราก็ได้
ถูกไหม ใช่นั่นแหละจริงนะถึงบอกไงว่าวันนี้ตำรวจมานะตำรวจออกไปอะ